คุณผู้ชมคะไปดูคลิปนี้กันหน่อย
เขาบอกว่าอุกอาจเหลือเกินยิงคู่อริกัน
แล้วเป็นแรงงานต่างด้าวซะด้วยค่ะ
โอ้โหไปกันใหญ่แล้วค่ะ
แรงงานชาวเมียนมาเขาก็มีปืนแล้วด้วยนะคะ
อะนี่เป็นเหตุการณ์ที่แรงงานชาวเมียนมามีปัญหากันค่ะ
เป็นคู่อริกันเกิดขึ้นอยู่ในแถวหอพักในซอยไทยยูเนียนค่ะ

โอ้โหถือปืนจังก้ามาเลย
นี่นี่นี่เอาวนไปเถียงกันก่อน

มีอยู่สองฝั่งยิงเลยนะคะโอ้โห

เหตุการณ์นี้ตั้งแต่เช้าวันที่หกกันยายน
ชาวเมียนมาสองคนเดินมาโวยวายหน้าหอพัก
มีปากเสียงกับเพื่อนร่วมชาติด้วยกัน
ก็คนที่ใส่เสื้อยืดสีดำกางเกงขายาวลายพลางนั่นแหละนะคะ
ถืออาวุธปืนจังก้าเข้ามาเลยทีเดียว
เขาทะเลาะกันเป็นภาษาเมียนมานะคุณผู้ชม
ยิงใส่เข้าไป สองถึงสาม นัดนะคะ

หูดีนะไม่ได้โดนตัวอีกฝั่งหนึ่ง

ผู้สื่อข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ไปตรวจสอบกันหน่อยค่ะ

พัฒนาแรงงานชาวเมียนมานี่ตรงนี้เลยค่ะ

ก่อนเกิดเหตุเห็นพี่ชายของผู้เสียหายออกมาห้ามทันเวลา

ถ้าไม่อย่างนั้นอาจจะมีเจ็บมีตายได้
ไม่มีใครกล้าแจ้งความด้วยนะคุณนะ
แล้วก็มีการย้ายของออกจากหอพักไปแล้วในช่วงเช้าด้วยค่ะ

เขาแจ้งตำรวจสพเมืองสมุทรสาครให้มาตรวจสอบ
แล้วยึดรถมอเตอร์ไซค์ของตัวคนก่อเหตุไว้ได้

แต่คุณยิงปืนแบบนี้ในที่สาธารณะคุณผิดแน่นอน